กับอีกหนึ่งเหตุการณ์อุกอาจมากเหมือนกันเลยค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายนิกเหตุการณ์เกิดที่บุรีรำนะคะ
นิกเนี่ยตามรายงานคือเป็นหลานของนักการเมืองท้องถิ่นที่บุรีรำ

บุกไปที่บ้านของผู้ชายคนหนึ่งไปกระทืบเขาปางตาย
แล้วแม่ของคนเจ็บเนี่ยเอาเรื่องไปแจ้งความ
ตอนแรกตำรวจจะไม่รับแจ้งความผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เพิ่งจะมารับแจ้งความ
แล้วตอนนี้คดีไม่คืบแม่บอกว่าร้อนใจ

นี่บุกมาหาเขาถึงบ้านเลยนะ

นิกชื่อจริงก็คือสุภกรโรติยากรอายุสามสิบปี

แล้วเป็นหลานของนายกเทศบาลแห่งหนึ่งที่บุรีรำด้วยเนี่ย

ถือมีดเข้ามาในบ้านของเขาแล้วไปทำร้ายลูกชายของเจ้าของบ้านนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา
คุณแม่สุดารัฐดำช่วยนะคะ

ไม่สบายใจก็เลยเอาคลิปนี้มาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนนะคะ
แม่อยู่ที่บ้านกรวดของบุรีรำนะคะ
บอกว่าคุณนักข่าวช่วยนำเสนอข่าวนี้หน่อย
จริงแล้วนะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เอาจริงไม่ว่าจะเป็นใครเราก็นำเสนอข่าวให้

แต่เราเองก็ต้องนำเสนอข่าวสองฝ่ายนะคะ ใช่ครับ
คุณแม่สุดารัฐเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ได้ยินเสียงลูกชายร้องขอความช่วยเหลืออยู่ที่ห้อง
ก็เลยวิ่งไปดูเห็นนายนิกเนี่ยกำลังใช้เท้ากระทืบ
ที่ใบหน้าของลูกชายอย่างบ้าคลั่ง
แล้วก็พูดว่ามึงขัดคำสั่งทำให้กูรอนาน
เกิดอะไรขึ้น ในมือเนี่ยยังถือมีดมาด้วย
คุณแม่สุดารัฐก็เลยรีบโทรศัพท์
หยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเอาไว้ได้บางส่วน
หลังจากนั้นคุณแม่ก็พาลูกชายไปหาหมอนะคะ
เพราะว่าลูกชายโดนกระทืบมีอาการคือเจ็บหู
หมอบอกว่าเยื่อบุแก้วหูฉีกขาด
ก็เลยสุดท้ายต้องไปแจ้งความไว้ที่สพบ้านกรวด
คุณแม่เล่าต่อบอกว่ามันน่าเจ็บใจนะ

ตอนแรกตำรวจจะไม่รับแจ้งความ
ไปหนึ่งสัปดาห์ถึงจะไปรับแจ้งความ

ตอนรับแจ้งความนายนิกมันหนีไปแล้วนะคะ
ต่อมาค่ะคุณผู้ชมยังไม่จบ ครับ

ฝากฝั่งในนี้ก็คือภรรยาของนายกเทศบาลเนี่ย
มีศักดิ์เป็นยายของนายนิกมาข่มขู่
บอกว่าให้ถอนแจ้งความอันนี้คุณแม่สุดารัฐเล่านะคะ
อ้างบอกว่าแหมก็เป็นเรื่องเล็กน้อยเอง
ทีนี้คุณแม่บอกว่ามันไม่ได้น้อยหรอกนะ
ลูกชายแม่เจ็บขนาดนั้นขนาดว่าเยื่อหุ้ม อักเสบอะ ครับ

ก็เลยต้องมาร้องสื่อแบบนี้ค่ะ
วันที่เกิดเหตุเขาลงมอเตอร์ไซค์มา
ก็วิ่งไปตรงนู้นเลยแต่บอกเราว่า
ยายน้อย วันนี้จะมาแทงไอ้เปรมให้ตาย

คือเขาก็โดดลงโดดหน้าต่างเข้าไปทุบแล้ว
ยายขอบอกว่า ไปถอนแจ้งความเลยนะ
ถอนแจ้งความเลยไม่มีอะไร

คือนายกเกก็ไม่เข้ามาถามเรานะ

ว่าให้เราถอนแจ้งความ
ทีนี้ตอนที่คุณแม่สุดารัฐเล่าให้นักข่าวฟังเนี่ย

ประโยคหนึ่งมากับลูกชายแม่ก็คือ
มึงขัด คำสั่ง ทำให้กูรอนาน พอแล้วนี่ พอแล้ว

คนเจ็บก็คือนายเปรมอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นลูกชายของคุณแม่สุดารัฐนะบอกว่า
คืออย่างนี้คุณนักข่าวปกติแล้วเนี่ยนะ
นายนิกเนี่ยซึ่งเปิดร้านตัดผม
จะเรียกตนเองไปรับใช้ในร้านตัดผม
เป็นประจำเพราะว่านายนิกเป็นขาใหญ่
จนกระทั่งล่าสุดสั่งให้ผมไปนั่งเฝ้าร้าน
ขณะที่นายนิกเนี่ยตัดผมแต่ผมเนี่ยไม่อยากไป
โกหกไปว่าเดี๋ยวไปแต่สุดท้ายแล้วไม่ได้ไป
พอนายนิกรู้ว่าอะ เฮ้ยทำไมไม่มา
โกรธค่ะก็เลยมาตามถึงที่บ้าน
แล้วกลายเป็นคลิปเมื่อสักครู่อะค่ะ

แล้วก็เตะเข้าไปหูเนี่ยครับ อืม ตอนที่

เขาว่ามึงปล่อยให้กูรอ
ไปทำความสะอาดร้านบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
คือให้เราเป็นคนใช้
ครับ ชอบแบบนั้นนะ

เราก็ต้องโกหกเขาว่าเดี๋ยวไปอย่างนี้ครับ